คุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะหาอะไรให้ทำกัน
หนูน้อยคนนี้ค่ะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่รับจ้าง
รับจ้าง รับจ้างอะไร รับจ้าง เอาไปดูสิคะ
ไปไปสวนสยามกัน
แต่ ไม่ได้ไปเล่นสไลเดอร์อะไรคุณ
เพลงมันได้ แต่ว่าให้ดูเพราะว่าเนี่ยสุขสนุกระดับโลกเลยนะ
กิจกรรมแบบนี้เด็กชอบ

มันคือการช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บทุเรียน

เห็นอย่างเราอย่างนี้คุณชนะคุณอายไหม?

หกขวบเองแต่ทักษะการรับทุเรียนนี่อย่างกับผู้ใหญ่

ทำความรู้จักกับหนูน้อยคนนี้หน่อยนะคะ
หนูน้อยคนนี้ชื่อว่า

ชื่อว่าหนูน้อยรัชชานนท์

ก็อ้าวทำไมต้องฮิ

จันทบุรีเราต้องฮีเยอะ
เราก็ต้องยาว น้องรัชชานนท์นี้ยาว
พาไปที่สวนทุเรียนที่จันทบุรีนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอท่าใหม่นะจ๊ะ

น้องเขามีความชำนาญในการเก็บทุเรียนมากนะ
ก็มีเคล็ดลับเนสเดียว

ก็คือโยนรับจัดวางเรียง
โอ้ สุดยอดอะ นั่นดิ โอ้ เหมือนนิดเดียวแต่เยอะเหมือนกันนะ
โยนรับจัดวางเรียงนะคะ
แล้วก็ไม่เพียงแค่น้องชินจังเขาจะเก่งในการช่วยคุณพ่อแม่รับทุเรียนนะ
เขายังชำนาญในการดูทุเรียนด้วยว่าลูกไหนสุกไม่สุกคุณ
บางทีเรายังดูไม่เป็นนะไปซื้อเรายังเลือกไม่เป็นนะให้คนขายช่วยเลือกนะ
นี่วิธีการเคาะคือเหมือน
เหมือนคุณพ่อทำมาแล้วจำตัดทุเรียนเอง
ทำทุกอย่างเลยอะ ทำได้หมดทุกอย่างเลยโอ้โหทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามา
อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นว่าเด็กสมัยนี้เขาเก่งนะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะก็ทำมาหากินได้ตั้งแต่เล็กเลยนะ
โตไปก็จะได้เอาทักษะที่มีอยู่ไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้
อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งนะ
ที่หาไม่ได้ในห้องเรียนนะคุณผู้ชม
ปิดเทอมแล้วได้ประสบการณ์ใหม่เพิ่มเติมกลับไปแบบนี้
ได้รู้จักทำมาหากินแต่เด็ก นะ ต่อไปในอนาคต แล้วแก่ใช่ไหม เพาะทุเรียนน่ะ
เพราะทุเรียนได้นี่แล้วรู้ว่าทุเรียนลูกไหนสุกไม่สุกอันนี้สุดยอด
เรียนโลไล่